คุณผู้ชมคะแหพร้อมแล้วคนพร้อมแล้ว
เราไปที่เบาะน้ำไปที่สระน้ำไปจับปลาเหรอ
เปล่าค่ะเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กันว่าไปจับอะไรค่ะ
ทำไมคุณก็เตรียมแหไปลงน้ำสนุกสนานเหมือนไปจับปลา

มันไม่ใช่ปลาแน่นอนค่ะตัวดำยาวแบบนี้

โผล่หัวโผล่ตาโผล่ปลายจมูกและเห็นหาง
ก็จะมีอะไรล่ะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ชาลวัน

แล้วเมื่อกี้ที่เอาแหไปเนี่ยจะไปจับจราเข้
ชาวบ้านเนี่ยเขามาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยบุรพา

เพราะว่าจราเข้มันลอยคออยู่ในสระน้ำท้ายหมู่บ้าน
อยู่ที่เขตตำบลสมอแขอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ ชาวบ้านเขากลัวไงว่าจะได้รับอัน
ก็เลยรีบแจ้งหน่วยกู้ภัยบุรพาแล้วก็สมาคมพิษณุโลกการกุศลสงเคราะห์ทีนี้มีเจ้าหน้าที่ของฟาร์มจระเข้ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้าน
ประมาณสักโลนึงเนี่ยนะมาพร้อมกันด้วย
ให้มาดูในสระน้ำตรงนี้หน่อยตรวจสอบหน่อย
ใช่จราเข้ของฟาร์มที่มันหลุดออกมาหรือเปล่า

เออทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเลยค่ะ
ปรากฏว่ามันเป็นจราเข้ยาวประมาณสองเมตร
เขาก็ต้องเอาแหหวานไปไปจับตัวจราเข้
มีเจ้าหน้าที่ของฟาร์มจราเข้มาร่วมวางแผนในการจับ
ปรากฏว่านี่จับมาได้เรียบร้อยแล้วโอ้
แล้วก็เอามายกโชว์ถ่ายรูปแบบนี้
คือมันค่อนข้างอิดโรยอะค่ะไม่ได้กินอาหารมาหลายมื้อแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงถึงจะสามารถจับได้
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องเอาจราเข้ตัวนี้ค่ะ
อบให้กับทางฟาร์มที่เป็นเจ้าของต่อไป
แล้วก็ต้องต้องทำรั้วกั้นทำอะไรให้ดีเลยไม่ให้มันหลุดออกมาอีกนะคะ